ตามพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อย
นะครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงสร้าง
การบริหารงานและการปกครองคณะสงฆ์ของประเทศไทยครับ
ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช
ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์ของไทย
โดยแบ่งอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการไว้อย่างชัดเจนประกอบด้วย
การปกครองคณะสงฆ์ไทยจะมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้ใช้อำนาจหน้าที่ในการบัญชาการ
จะทรงดำรงตำแหน่งสกลมหาสังคปรินายก
ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขแห่งคณะสงฆ์ทั้งปวง ทั้งมหานิกายและธรรมยุต
ทรงมีอำนาจบัญชาการคณะสงฆ์และทรงตราพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช
โดยไม่ขัดแย้งกับกฎหมายพระธรรมวินัยและกฎมหาเถรสมาคม
สมเด็จพระสังฆราชจะบัญชาการผ่านมหาเถรสมาคม
อันเป็นองค์กรปกครองคณะสงฆ์สูงสุด ที่มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่ง
สมเด็จพระราชาคณะทุกรูปเป็นกรรมการ และพระราชาคณะที่สมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้ง
มีจำนวนไม่เกิน สิบสอง รูปเป็นกรรมการร่วมครับ
นอกจากนั้นก็จะมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นเลขาธิการมหาเถรสมาคม
และให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทำหน้าที่สำนักเลขาธิการ
นอกจากโครงการการปกครองในมหาเถรสมาคมแล้วนะครับอำนาจปกครองของคณะสงฆ์ก็จะแบ่งสายการปกครองไปตามลำดับทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประกอบไปด้วย
เจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล ลำดับสุดท้ายก็คือเจ้าอาวาสครับ
อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เจ็ด ระบุว่า
พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง ในที่นี้หมายความว่าพระมหากษัตริย์จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเพียงองค์เดียว
แต่ปกครองคณะสงฆ์ทั้งมหานิกายและธรรมยุตเพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้แก่พระพุทธศาสนาของประเทศไทยนะครับ
โดยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นมีสมเด็จพระสังฆราชองค์แรกเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันมีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชแล้ว สิบเก้า องค์
เป็นสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายมหานิกาย สิบเอ็ด องค์ และฝ่ายธรรมยุทธ์ แปด องค์ครับ